คุณผู้ชมครับการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าทีมรายการไทยรัฐเจาะประเด็นต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมด้วยครับ
แต่ต้องบอกว่าการจากไปอย่างกระทันหันในครั้งนี้อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐ
เพราะเดิมหมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะให้คุณเอ๋เนี่ยนะครับเป็นหัวหอกในการนำทีมครองสมุทรปราการได้ทั้งจังหวัดเลยครับ
แต่ว่าการจากไปในครั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างไรทางพรรคเองจะมีการปรับแผนหรือไม่อย่างไรกับการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ เมื่อฮีสโตรกหรือมัจจุราชไร้เงาฆ่าชีวิตเอชนสวัสดิ์อัศวเหมแบบไม่ทันได้ร่ำลาญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงย่อมส่งผลหลายเรื่องหนึ่งในเรื่องที่ได้รับผลกระทบ

ก็สามารถยึดพื้นที่มาได้เกือบทั้งหมดเจ็ดเขต
โดยเสียท่าให้กับพักอนาคตใหม่ไปเพียงหนึ่งเขตเท่านั้น
แต่เมื่อต้องเสียเอชนสวัสดิ์ไปอย่างกระทันหัน
ในช่วงเวลาเข้าได้เข้าเข็มแบบนี้
จึงไม่เป็นผลดีต่อพักลุงป้อมอย่างยิ่ง
แม้จะมีกลุ่มปากน้ำคอยเป็นมือเป็นไม้อยู่
แต่ก็ไม่น่าจะรับศึกหลายด้านไหว
ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องพรรคนะครับมัน

เพราะว่ามันจะสมัครวันจันทร์นี้แล้ว นะครับ

ก็เป็นไปตามนี้เพียงแต่ว่า

มันเหมือนกับเป็นเรือที่ลอยอยู่ในแม่น้ำ

เขาเรียกอะไรมีจิตใจเดียวกัน
เรื่องขวัญกำลังใจทุกคนเสียขวัญ นะครับ
แต่ว่าทุกคนไม่เสียกำลังใจ
มันเร็วไปหน่อย เราไม่ได้มีการเตรียมตัว
ถ้าเป็นเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า

เมื่อเมืองปากน้ำลมกำลังเปลี่ยนทิศ

ที่เลือกตั้งครั้งที่แล้วเสียท่าพ่ายหมดรูป

จะขอแก้มือด้วยการกวาดทั้งจังหวัด
เพื่อเป็นการกู้ชื่อคืนกลับมา

เมื่อดูจากการปราศัยครั้งล่าสุด
ก็มีคนปากน้ำไปฟังกันอย่างล้นหลาม
หรือแม้แต่พักเก้าไกลที่คราวที่แล้ว
ยังสวมเสื้อพักอนาคตใหม่อยู่

คราวนี้จึงเปิดเกมลุกเต็มตัว

แถมกระแสตอบรับก็ดีวันดีคืน
ชนิดหายใจรถต้นคอพักใหญ่กันเลยทีเดียว
ไหนจะยังมีพักของสองตู่ก็คือ

และพักเสรีรวมไทยของพี่ตู่นาแก่
พลตำรวจเอกเสมรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ที่ใช้ยุทธวิธีแทรกซึมเข้าไปยึดเป้าหมาย

ก่อนหน้านี้หลายคนให้เครดิตว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้า
บ้านใหญ่อัศวะเหมมีโอกาสจะยึดสมุทรประการได้ทั้งจังหวัด
แต่การจากไปโดยกระทันหันของชนสวัสดิ์
ส่งผลให้ลมเปลี่ยนทิศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ส่วนจะเปลี่ยนไปทางใดอีกไม่นานได้รู้กัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน